เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งคือเป็นชาวพม่านะ
คือลักษณะเธอเนี่ยแปลก
เพราะว่าเหมือนลักษณะไม่ค่อยปกติ

ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเขาโดนผีเข้า
แล้วก็อยากจะไปวัดอยากจะไปเจอครูบาบุญชุ่ม

มีคนเขาถ่ายคลิปเอาไว้นะคะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย

แล้วก็ใช้กู้ภัยเป็นสิบคนก็เอาไม่อยู่ค่ะ

จังหวัดตากลักษณะคือตาขวางค่ะ
คลุ้มคลั่งพูดจาไม่รู้เรื่องเลย

กลัวว่าจะถูกรถชนเพราะว่ามันก็เป็นถนนใหญ่

กู้ภัยก็ระดมกำลังกันมาหลายต่อหลายคน

ใช้เวลาพักใหญ่เลยกว่าจะเอาตัวอยู่

ก็ต้องออกแรงวิ่งไล่จับกันอีกรอบหนึ่ง

แล้วก็ซุดตัวนั่งร้องไห้เสียงดัง
เจ้าหน้าที่ก็งงไปไม่ถูกเหมือนกัน
แต่พอเจอแบบนี้ก็ทำตามที่ขอ
พาไปที่วัดพระธาตุสิริมงคลค่ะ

นางสาวตินตินมินะ ดีใจมาก แล้วก็วิ่งตรงไปที่บันไดนาคหน้าโบสถ์แล้วก็ลงไปนอนกลิ้ง จากนั้นก็
แล้วก็นอนกลิ้งนอนเลื้อยไปจนถึงสาลา

ลักษณะนะมือเหมือนมีหัวงู

และหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะค่อยอาการสงบลง

รูปพระครูบาบุญชุ่มยานสังวโร
จากนั้นอาการที่คล้ายผีเข้าทั้งตาขวางคุ้มคลั่งต่างนานาพูดไม่รู้เรื่อง

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ

เป็นแม่บ้านเลี้ยงเด็กในหมู่บ้านแม่ปะค่ะ
ซึ่งเช้าเมื่อวานนี้ก่อนที่เธอจะมีอาการประหลาดเนี่ย

แล้วอยู่เธอก็ล้มลงไปนอนเลื้อยเหมือนงูเฉยเลย

ชาวบ้านเขาก็ต้องรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือเนี่ยแหละค่ะ